จังหวัดตราดครับมีนักโทษชั้นดีเยี่ยมครับ
อีกเก้าเดือนจะพ้นโทษอยู่แล้วคุณผู้ชม
ถูกไปอยู่ที่เมืองจำชั่วคราวนะฮะ
แล้วก็เอาไปเรียนรู้เรื่องของอาชีพต่างที่บริเวณโซนด้านนอก
โซนที่ไม่ใช่เป็นโซนที่กักขังเอาไว้นะฮะ
จู่เนี่ยมีรถเก่งคันหนึ่งเขาฝ่าพื้นที่ห่วงห้ามเข้าไป
เหมือนว่าไปรับตัวชิงตัวนักโทษคนนี้แล้วก็หลบหนีไปนะครับ
นักโทษคนนี้คือนักโทษชายสมมาตรบุญเย็นอายุสี่สิบสามปีครับ
โดนดำเนินคดีฐานกันโชคทรัพย์และพรบออาวุธปืนของศาลจังหวัดสมุทรปราการ
ตอนดำเนินคดีนั้นเขามียศเป็นดาบตำรวจด้วยนะครับ
แต่ว่าไปก่อเหตุกันโชคทรัพย์ของอ่าประชาชนก็เลยโดนดำเนินคดีนะฮะ
จำคุกตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมหกหนึ่งทั้งหมดสามปีเจ็ดเดือนสิบสามวันและจะพ้นโทษสิบธันวาคม
ก็คือสิ้นปีนี้อีกไม่กี่เดือนเท่านั้นแต่มาก่อเหตุหลบหนีไปเสียก่อนคุณผู้ชมนะฮะ
ทีนี้เนี่ยเขาเนี่ยทำตัวดีนะฮะก็มีการเลื่อนให้เป็นนักโทษชั้นดีมากไปอยู่ที่เรือนจำจังหวัดตราดนะฮะ
หลังจากนั้นก็ทำตัวดีฮะได้เลื่อนเป็นนักโทษชั้นดีมากก็เป็นชั้นดีเยี่ยมนะฮะ
และทีนี้ก็เลยเอาตัวไปอยู่ที่เรือนจำชั่วคราวเขามรกรรมจังหวัดตราดตั้งแต่วันที่เก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ที่นี่เนี่ยเขาจะมีการฝึกอาชีพนะฮะเรือนจำก็มอบหมายให้ไปฝึกตอนที่ฝึกเนี่ยไปฝึกอยู่ที่ฐานน้ำส้มควันไม้กับนักโทษชายอีกสักสี่ห้าคนคือจุดนี้นะครับ
ซึ่งตรงนี้ไม่ให้บุคคลใดเข้าไปโดยเด็ดขาดเนื่องจากมีป้ายห้ามเข้าแต่รถเก๋งก็ขับเข้าไปในพื้นที่ด้านในของเรือนจำนะฮะ
ตอนแรกเนี่ยมีการนับยอดของนักโทษนักโทษสมนักโทษชายสมมาตรยังอยู่ในพื้นที่ยังนับจำนวนครบอยู่
ตกบ่ายมีการนับอีกรอบหนึ่งนะฮะแต่นักโทษชายสมมาตรเนี่ยแจ้งว่าปวดท้องขอเข้าห้องน้ำก่อนแล้วคาดว่าใช้โอกาสนี้หลบหนีออกจากเรือนจำโดยรถคันที่ฝ่าฝืนเขตห่วงห้ามนั้นเข้าไปรับตัวออกไปนั่นเองนะฮะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยตำรวจกำลังตามล่ากันอยู่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็จะพ้นโทษแล้วอีกเก้าเดือนแต่ว่ากลับมาหลบหนีไปเสียก่อนถ้าจับได้โทษก็คงจะเพิ่มขึ้นไปมากกว่านั้นอีกนะฮะตอนนี้กำลังตามหากันอยู่นะครับ